มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวของพระเอกคนหล่อหน้าคมผิวเข้ม ค่ะคุณ
นะคะพี่เกรทวรินทร์นั่นเองค่ะวันก่อนเนี่ยเราเจอเขาในงานเลี้ยงเอเย่น
ค่ะคุณ หล่อเข้มโดนใจมาก ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะอบอุ่น อบอุ่นใน หกสิบเก้า ปี
เกรทเนี่ยก็มาเป็นแขกคนพิเศษประจำกับเรานั่นเองนะคะ
พอเจอปุ๊บเราก็เลยขอถามหน่อยแล้วกันนะคะว่า
เรื่องราวชีวิตตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็เลยขออัปเดตหน่อยละกันนะคะว่า
หาเวลากลับไปไหนบ้างจะไปเที่ยวที่ไหน
เขาก็บอกว่าจะหาเวลากลับไปเที่ยวกับครอบครัวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
พร้อมกับอาสาเป็นพ่อค้าหน้าหล่อด้วยนะ
คุณช่วยคุณแม่ขายทองไม่ได้มุกเลยนะไม่ได้มามุกทองมงทองม้วนนะ
บ้านเขาเนี่ยลูกชายร้านทองจริง
ส่วนภาพที่ขึ้นมานี้ไม่ใช่คุณแม่นะคะ
เขาว่ากันว่าหวานใจนอกวงการนี่แหละค่ะ
เอานำรูปมาโพสต์ว่อนโซเชียลค่ะ
คุณเกรทเองก็ออกตัวชัดว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้
เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากจะให้กระทบอะไรกับคุณหมอ
On นะคะเอาไปฟังเกรทค่ะ

เออก็ตามนั้นแต่ว่าก็
มันก็ต้องค่อยดูกันไปผมว่าความรักทุกคนมันก็ต้องมีช่วงค่อยดูอะไรอย่างนี้

หายไปจากพี่เกรทแล้วเพราะว่าข่าวเยอะนะ
เปล่าแต่มันก็มันก็มีเรื่องที่ต้องแบบรับมืออะไรอย่างนี้
ปกติเขาดูเป็นคนตลกนะ แต่พอเจอสัมภาษณ์แบบนี้นิ่งแชมนิ่งกว่าผู้บริหารเราอีกอะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เผยถึงความรู้สึก
บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะแทนเพื่อนมากเลย

หลังคบกับแฟนสาวตั้ง สิบเอ็ด ปีเนี่ย
คือเราก็เห็นเราก็รู้จักพี่กิก
เรียกว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นพี่ชายเราคนหนึ่งอะ

แล้วก็อยู่ด้วยกันเจอกันมาตั้งแต่ผมเข้าวงการแรกเลยอะไรอย่างนี้
ใช่เดี๋ยวเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอเปิดตัวเองแล้วกันนะคะ